เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้ด้วยความคืบหน้า
เกี่ยวกับคดีที่น้องเคลียร์นะครับ
สาววัยสิบแปดปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดระนอง
แล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ

แล้วก็ให้เขาช่วยถือโทรศัพท์มือถือ

วันนี้ญาติญาติเดินทางมาจากจังหวัดระนองนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มารับศพของน้องเคลียร์หรือว่านางสาวนิตยาสวัสดิวัน
ออกจากภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
หลังจากนั้นก็นำร่างไปบำเพ็ญกุศล ทางศาสนาที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีนะฮะ

เพราะว่าก็มีญาติญาติส่วนหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่นนทบุรีอยู่แล้วนะครับ
มีผู้ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับเป็นญาติกับทางน้องเคลียร์บอกว่า
ครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ

เพราะอยากให้น้องเดินทางไปสู่พบภูมิที่ดี

ตัวเธอกับน้องเนี่ยก็ไม่ได้คุยกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าน้องเคลียร์มีความเครียดจากเรื่องใด
แต่ก็อยากให้คนที่อยู่ในคลิปเสียงนะฮะมีคลิปเสียงที่ บอกว่าเป็นการสนทนา ของน้องเคลียร์กับ
คนสนิทคนหนึ่งก่อนที่จะมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นเนี่ย

แต่ก็อยากให้มาขอเข้ามาศพเป็นครั้งสุดท้าย

คุณยายก็มาจากระนองนะครับขึ้นมาที่กรุงเทพมารับศพหลานสาว
แล้วก็ไปที่วัดบัวขวัญในวันนี้นะครับ
คุณยายบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความต่อการเสียชีวิตของหลานสาว
เพราะต้องการให้จากไปแบบหมดห่วง
ซึ่งคำพูดสุดท้ายที่คุยกันทางโทรศัพท์
ก็คือการอวยพรให้เขามีความสุขในช่วงปีใหม่
ส่วนใครที่จะเป็นสาเหตุของการคิดสั้นของหลานสาวในครั้งนี้
ก็ขอให้เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมต่อไป
คือคุณยายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องเคลียร์นี่ก็ อยู่กับคุณยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
คุณยายอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะฮะเพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องเคลียร์ก็แยกทางกันนะครับ
แล้วคุณยายก็เอาหลานมาเลี้ยงก่อนที่เมื่อสองสามปีก่อนหลานจะขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะครับ
เรื่องคดีความเนี่ยตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับหนุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบให้รอบคอบ เพราะว่าในเหตุการณ์จริงณขณะนั้นที่เกิดขึ้นนะคุณอริยา ค่ะ
มันก็ไม่สามารถประเมินได้ว่าเหตุการณ์ในขณะนั้นเนี่ย มันเข้าสู่ภาวะวิกฤตที่จะต้องเข้าช่วยเหลือหรือไม่
คือวินมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกว่าน้องเคลียร์ก็บอกว่าหนูไม่โดดหรอกพี่
ให้พี่ช่วยไลฟ์ให้หน่อยแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย อ่า
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าจะกระโดดไง
ไม่อย่างนั้นเขาก็คงจะไม่ให้ขึ้นไป
เพราะว่าน้องเองก็อยู่ในอาการที่ค่อนข้างจะฟูมฟาย
แล้วก็มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรด้วยนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่สะพานพระรามแปด

โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือของนางสาวนิตยา
ที่ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันมีพยานหลักฐานอะไรที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับใครได้หรือไม่
กรณีที่นำไปสู่การกระโดดสะพานพระรามแปดในครั้งนี้ ก็กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับ
รวมทั้งข้อความจากทางแชทที่มีการอ้างอิงถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ชาย
แล้วก็ข้อความทางเสียงด้วยนะครับ
สำหรับศพของน้องเคลียร์นะครับญาติจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพในวันนี้กับวันพรุ่งนี้
วันนะครับหกกับเจ็ดมกราคมแล้ววันจันทร์ที่แปดมกราคมเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ก็จะทำพิธีชาปนกิจศพหลังจากนั้นจะนำอัฐิไปลอยอังคารที่เกาะเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีวันอังคารที่เก้ามกราคมนะครับ